ถนนมิตรภาพตรงแยกจอหอเนี่ยก็ตกใจค่ะ
เมื่อวานโคราชกลายเป็นทะเลเพลิงเลยนะคะ

ยางรถยนต์เก่านับหมื่นเส้นแบบนี้คุณดูสิโอ้โห

ชาวบ้านบอกว่ากลิ่นเหม็นด้วยนะคือไฟไหม้ยางรถยนต์
สาเหตุตอนนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศมันร้อนจัด
พอร้อนจัดเสร็จปุ๊บย่ามันแห้งไงคะ
ย่ามันแห้งมันเกิดไฟแล้วมันลามไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดโคราชนะคะก็ต้องลงพื้นที่ไปควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
แล้วก็ใช้รถดับเพลิงสักประมาณยี่สิบสามสิบคัน
จากหลากหลายหน่วยงานช่วยกันควบคุมเพลิงแบบนี้
ใช้เวลาข้ามวันเลยทีเดียวค่ะ
กว่าจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ในวงจำกัดได้สำเร็จนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณพื้นที่เก็บเศษยางรถยนต์เก่า
เนื้อที่กว่าสิบไร่ด้านหลังโรงงานยางรถยนต์ของบริษัท
เมืองงามหล่อยางริมถนนมิตรภาพช่วงแยกจอหอ
คือเปลวเพลิงตอนนั้นมันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
อุปสรรคสำคัญเนี่ยคือไอ้ยางรถเนี่ยมันเป็นยางรถเก่า
มันมีนับหมื่นเส้นคุณมันเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีนะคะ
เจ้าหน้าที่อย่างที่บอกไปก็ต้องช่วยกันแหละค่ะจากหลากหลายหน่วยงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาคุณวิเชียรจันทรโนไทย
เมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปควบคุมดูแลสั่งการด้วยตัวท่านเอง
แต่การดับเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ใช้เวลากว่าหกชั่วโมง
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
ก็มีการประสานรถดับเพลิงสารเคมีจากกองบินหนึ่ง

มาช่วยกันดับเพลิงเสริมแรงอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วจะบอกว่าบริเวณเก็บยางรถเก่าของบริษัทแห่งนี้เนี่ย

เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงแบบนี้ย้อนกลับไปหนึ่งมกราคม
ต้นเดือนมกราคมครั้งนั้นก็เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้
ข้ามวันข้ามคืนนะคะจึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่า
เบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนแต่คาดว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากไฟไหม้ป่าย่าข้างทาง
ซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงแล้วก็ลุกลามมายังกองยางรถยนต์เก่า
แล้วสุดท้ายก็เกิดเป็นทะเลเพลิงแบบนี้นะคะโอ้ยควันดำมากเลยนะ
เห็นบอกว่าจังหวัดใกล้เคียงกันเห็นควันดำข้ามจังหวัดเลยนะ
โอ้โหแล้วกลิ่นมันก็แรงนะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคือเกิดจากไฟป่า
ค่อนข้างยากลำบากขนาดน้ำเนี่ยรถน้ำหลายสิบคันเนี่ยไปเนี่ย

ว่าตอนนี้ก็สามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะ
สิ่งที่ดูหลังจากนี้ก็คือยางเหล่านี้